คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้วงการบันเทิงของเราค่อนข้างจะเงียบเหงา

เจ้าตัวบอกเลยว่าโอ้โหตื่นเต้นสุดเลยนะคะ

ต้องค่ะแล้วเจ้าตัวก็ยอมรับนะว่าเออมันก็มีความอึดอัดอยู่บ้างแหละ

แต่เพื่อความปลอดภัยมันก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วแหละ
แต่ถึงกันนั้นความหล่อของหนุ่มโอ้
โหก็ยังทะลุแมสอยู่ดีคุณดูสิ

ส่วนภาพยนตร์ที่โกอินเตอร์ไปร่วมงานกับฮ่องกง
ตอนนี้ได้เลิกฉายแล้วนะคะ
แถมสื่อที่นั่นเนี่ยยังยกให้หนุ่มโอ้เป็นซุปตาไทยที่หล่อยืนหนึ่ง

และช่วงนี้เนี่ยนางต้องดิสแทนซิ่งกับแฟนสาวอย่างสาวจันจิด้วย
เจ้าตัวจะมีวิธีเติมความหวานยังไงให้กันบ้าง

เรื่องภาพยนตร์ที่ฮ่องกงครับ เป็นไงบ้างครับตอน ครับผม

ก็จะออกฉายหลายประเทศหลายประเทศเลยครับ

ในชีวิตเลยที่มีโอกาสได้ไปถ่ายหนังแบบจริงๆจังๆที่ที่ฮ่องกง
คือมันพิเศษมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้มีโอกาสได้ไปถ่าย
ก็รู้สึกดีใจอะ เรื่องความหล่อครับที่สื่อฮ่องกงเนี่ยยกให้คือหล่อที่สุดในไทย โอ้โห
ผมก็อยากจะซื้อพวกหมูกรอบหมูหันที่เยาวราชไปให้พี่ๆที่นั่นเลยอะครับ
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับพี่เขาก็คือเขาก็คงชื่นชอบเรา

ก็เขินครับพี่มันไม่ขนาดนั้น
เรื่องความรักกันบ้างฮะกับน้องจันจิต

ก็ไม่ค่อยได้เจอครับเอาตรงๆเพราะว่าต่างคนก็
ต่างช่วงนี้ก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ

ไลน์คุยกันฮะไลน์คุยกันแล้วก็มีโทรคุยกันอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ช่วงนี้นะฮะโควิดใครคิดถึงใครก็
ใช้วีดีโอคอลไปก่อนเพราะว่ามันช่วยได้ไม่อันตราย

ต่อคนที่เรารักด้วยต่อตัวเราเองด้วย
เขาเรียกว่าใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์
ช่วงนี้เจอกันไม่ได้ก็วีดีโอคอลหากันสิเห็นหน้ากันดี
ดิฉันชอบโอ้จังเลยอะ Love me love my หมูกรอบ

ตั้งแต่พี่แดนแล้วนะเมื่อกี้น่ากินมาก